คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สาวก็กลัวนะกลัวคนเข้ามาใช้มือถือส่องแอบถ่ายอะไรอย่างนี้

เพราะผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเจอคนโรคจิตในห้องน้ำปั๊ม

ทำอะไรอะ ไม่ครับ ผมผมผมเห็นตั้งแต่รอบแรกแล้ว ผมเลยวนมาเนี่ย
ได้ไปแอบดูอะไรใครเขาไหมเนี่ย
แจ้งตำรวจเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจำหน้ามึงได้นะ
นี่แหละครับคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์นำมาโพสต์ไว้

ความของเจ้าของคลิปที่ระบุว่าเตือนภัยครับ
โรคจิตห้องน้ำปั๊มมีข่าวบ่อยเกินน่ากลัวขึ้นทุกวัน
ชีวิตนี้ก็เพิ่งจะเคยเจอกับตัวประเด็นเนี่ยมันเกิดจากผมเนี่ย
เข้าห้องน้ำปั๊มแห่งหนึ่งตรงประชาสงเคราะห์แล้วคนคนนี้
เสื้อขาวคนนี้นะฮะนั่งอยู่หน้าห้องน้ำพอผมเดินเข้าห้องน้ำ
คนเสื้อขาวคนนี้ก็เดินตามเข้ามา ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ตอนแรกนะสักพักนะฮะเหมือนคนเสื้อขาวคนนี้
จะแอบดูผมพอผมเปิดประตูห้องน้ำออกมา
ผมเห็นคนเสื้อขาวคนนี้กำลังเปิดหนังลามก
โทรศัพท์มือถือของเขาผมก็เลยไปบอกเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มบอกว่าโอ้คนนี้มาเป็นประจำแล้วฮะ
ทีนี้ครับคนที่ประสบเหตุเขาก็เลยแกล้งวนมาเข้าห้องน้ำอีกครั้ง
แล้วก็คนเสื้อขาวคนนี้ก็ตามเขาเข้าไปจริงด้วย
คนที่ประสบเหตุเขาก็เหมือนล่อซื้อจับกลุ่มเหมือนกันนะ
บอกให้ตามเข้ามาตามเข้ามาตามเข้ามาจริงนะครับ
แล้วก็ผู้ประสบเหตุเขาก็เลยอัดคลิปไว้แล้วก็ถามเลยฮะ
มาทำไมตามมาทำไมโรคจิตหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ

คลิปนี้นะฮะคนที่เอามาโพสต์บอกว่าเออน่ากลัวนะครับ
ก็ทุกคนต้องระมัดระวังตัวกันด้วยแล้วก็บอกทางปั๊ม
บอกว่าปั๊มนี้ไม่มีกล้องจริงน่าจะติดกล้อง
หน้าอะไรนะหน้าห้องน้ำไว้สักหน่อยหนึ่ง
หรือว่าตามจุดต่างของปั๊มด้วยนะครับ
แต่ดูเดี๋ยวเวลาติดกล้องก็ต้องดูนะ
เพราะว่ากลัวไงเกิดมีคนไปหันทิศทางกล้อง
เอาเดี๋ยวเข้าไปในห้องน้ำเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นกันอีก
แต่นี่เขาบอกขณะผู้ชายยังโดนเลยแล้วกลัวนะ

ต้องระวังกันหมดจะผู้ชายจะผู้หญิงตอนนี้ค่ะ